มีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขัน
ชิงแชมป์เอเชียซึ่งเป็นการคัดเลือกไปโอลิมปิก
ในรอบสุดท้ายของโซนเอเชียนี่แหละครับ
ทีมไทยนะครับก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมสองรายการ

โดยทางโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุล

แล้วเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยก็เริ่มเข้าขากันมากขึ้นแล้วด้วย
โค้ชด่วนยังบอกนะครับว่าการไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น
ต้องการจะพัฒนานักกีฬาเรื่องของสมาธิ
และการฝึกซ้อมให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น

แล้วก็เคล็ดลับที่จะใช้ในการแข่งขัน
ลิปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบสองให้มากที่สุดด้วย

ซึ่งเป็นมือเซ็ตเบอร์หนึ่งของทีมยอมรับว่า
ครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายในการไปโอลิมปิกของตัวเอง
แล้วก็ผู้เล่นหลายคนในทีมชุดนี้
ซึ่งไทยมีโอกาสมากในการคว้าตัว

แล้วก็เคยพบกับทุกทีมได้ชิงแชมป์เอเชียมาแล้ว

เรารู้อยู่แล้วเราเราคิดว่าเราเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะอยู่จนถึงจุดไหน
แล้วก็เราคิดว่าอย่างการแข่งขันในข้างหน้านี้
ที่จะถึงนี้เรามันเป็นงานที่สำคั
แล้วก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่สมาคมเราด้วย
แล้วก็เราคิดว่าทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่

เราว่าทุกทีมมันมีข้อดีแตกต่างกันไป
เพราะฉะนั้นเวลาเราแข่งขันแต่ละทีมเราต้องทำให้ดีที่สุด ผลการจับสลากนะครับไปดูกันหน่อยครับในกลุ่ม เอ ไทยเจ้าภาพนะครับอยู่ร่วมกับไต้หวันและก็ออสเตรเลียส่วนกลุ่ม บี มีเกาหลีใต้คาซัคสถานอินโดนีเซียแล้วก็อิหร่านแข่งขัน เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมที่จังหวัดนครราชสีมาครับโปรแกรมรอบแรกวันที่เจ็ดมกราคมไทยเจอไต้หวันแล้วก็วันที่เก้ามกราคมจะพบกับออสเตรเลียครับ